คุณผู้ชมคะเรายังตามกันต่อในเหตุการณ์เรื่องของการฆาตกรรมสาวประเภทสอง

ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนำตัวแฟนนุ่มมาสอบปากคำ
ซึ่งจริงการสอบปากคำเมื่อวานนะคะหลายชั่วโมงพอสมควรเลย

เขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าแฟนสาวของตัวเอง
นี่แหละค่ะก็คือนายมาริอุสอายุ สามสิบสอง ปี สัญชาติลิทัวเนีย
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาฆ่านายธีรพงษ์ล้ำเหลือนะคะอายุสามสิบเอ็ดปีแฟนสาวประเภทสอง
โดยเธอเนี่ยเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านที่ตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ตัวนายมาริอุสเนี่ยเมื่อวานนี้ให้การปฏิเสธทุกอย่างเลยนะ

แม้ว่าหลักฐานคำให้การของพยานรวมไปถึงภาพวงจรปิด

จะพุ่งเป้าไปที่ตัวนายมาริอุสแฟนนุ่มว่าเป็นผู้ก่อเหตุก็ตามค่ะ
ตำรวจสพปราสาทและกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสุรินทร์วันนี้นะคะ
เขาลงพื้นที่เก็บหลักฐานเนื้อเยื่อของนายบริอุตไปตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะ
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับดีเอนเอที่พบในคราบเลือด
สารคัดหลังและรอยนิ้วมือต่างๆภายในบ้านของผู้ตาย
โดยเฉพาะที่ชั้นสองของบ้านที่พบว่า
มันมีลักษณะของฝุ่นจับไปทั่วห้องเหมือนกับไม่ได้มีคนอาศัยอยู่นานแล้ว
แต่ทำไมไปพบคราบเลือดตามขอบหน้าต่างและพื้นห้องตามจุดต่าง
แม้จะพบร่องรอยของการเช็ดถูทำความสะอาดไปบ้างแล้ว
แต่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเขาจะใช้เทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์
แหล่งข่าวมีการยืนยันแบบนี้ว่าคราบเลือดบนชั้นสองของตัวบ้าน
นั่นก็คือของผู้ตายและบุคคลต้องสงสัยอีกหนึ่งคน ค่ะ
ก็น่าจะเชื่อได้ว่านี่แหละคือคนร้ายตัวจริง
อยู่ในห้องแล็บค่ะของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดสุรินทร์
และคาดว่าภายในวันนี้เชื่อว่าน่าจะเย็นนี้แหละ

ตำรวจตั้งสามข้อหานะคะกับนายบริอุทคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพและลักทรัพย์
ยื่นฝากขังที่ศาลจังหวัดสุรินทร์วันนี้นะคะ

ในวัดที่บ้านเกิดของเธอเองค่ะ